จังสิบ่ต้องทนจ้ะไม่ต้องทนเลยถ้า
วันก่อนไถฟีดไปอุ๊ยตายแล้วตกใจ
ตกใจกับแคปชั่นของเข้มเหมือนกันนี่นะคะ

ปล่อยผ่านมาหลายรอบแล้วคือโมโหจริงอะ
คือนี่แหละเป็นประเด็นที่พระเอกวิกหมอชิดเข้มหัสวีนะครับ
บอกเลยไม่ขอทนพวกเกลียนคีย์บอร์ดอีกต่อไป

เหตุการณ์ที่หนุ่มเข้มเนี่ยโพสต์ข้อความโต้ตอบเกลียนคีย์บอร์ด

คุณผู้ชมส่งมาไม่หยุดเลยแล้วคือคำหยาบคายทั้งนั้นเลยนะ
ก็เป็นจุดที่หนุ่มเข้มบอกว่าจะไม่ทนเพราะมันไม่ใช่ครั้งแรก
แล้วก็เตรียมใช้กฎหมายเล่นงานเพราะว่าตอนนี้สืบทราบมาแล้ว
แต่ละครั้งที่เกลียนคีย์บอร์ดคนนี้นะ
โผล่มาคอมเมนต์เนี่ยเขาจะโจมตีเรื่องฐานะทางครอบครัวของหนุ่มเข้ม

พูดเสียหายด่าพ่อล่อแม่เขาคุณผู้ชม
แล้วพอถามเจ้าตัวว่าครั้งนี้ตั้งใจจะฟ้องเกลียนคีย์บอร์ดคนนี้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
บอกเลยว่าเดี๋ยวไปขอเช็คราคาที่ดินก่อนนะ
พอดีมีที่ดินแปลงหนึ่งอยู่อยากได้คงจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายตามราคาที่ดิน

งานนี้นะคะคนที่สร้างเรื่องเนี่ยมีร้อนหนาวแน่นอนเพราะว่ารู้ตัวแล้วด้วยค่ะ
ซึ่งพอผมโพสต์ออกไปเนี่ยไม่กี่นาทีผมก็รู้แล้วครับว่าเขาเป็นใคร
แล้วก็ได้รูปได้อะไรมาหมดแล้วแล้วก็เหลือแค่สถานที่บ้านเขา
มันไม่ยากเลยครับขนาดเขาเขายังมี account เยอะได้ทำไมผมจะไม่มีแฮคเกอร์
ร้องร้องเราตั้งใจเอา
ผมก็เดี๋ยวต้องดูว่าที่ดินที่ผมจะซื้อมันราคาเท่าไหร่
การที่เขามาโจมตีผมหรือว่าเข้ามาตำหนิผมเนี่ยมันก็มาในเรื่องของ ความรวยความจน
เขาก็บอกผมจนใช่ผมจนแล้วผมก็จะรวยด้วยคดีนี้ก็ได้ ปกติ เข้มเป็นคน เฮฮานะคุณผู้ชมนี่ ดูจาก แววตาแล้วการให้สัมภาษณ์คือบอกเลยว่าซีเรียสกับเรื่อง นี้ เออใครที่เป็นเกรียนคีย์บอร์ดคนนั้นระวังตัวไว้ให้ดีเพราะว่าเขารู้แล้วแล้วก็เตรียมเงินไว้ แต่ละ คำ อืม ค่ะ ใช่ จริงจังแล้วล่ะ จริง